พนักงานขับรถคนหนึ่งไม่ถูกค่ะซื้อแบบนี้ทุกทุกทุก
งวดซื้อมาเป็นปีสะสมเก็บไว้เยอะมากนะคะจนไปดู
ติดที่ผนังในห้องป้อมยามนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ว่านี่แหละ
ซื้อมาไม่เคยถูกเลยเอาไว้ปลูก คือทั้งหมดนี้ไม่เคยถูก
รางวัลเลยสักใบ ไม่เคยถูกซื้อมาเป็นปี นะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ
เยอะแยะขนาด นี้ ไม่น่า เชื่อว่าดิฉันมีเหมือนเขาเลยค่ะ
แต่เราทิ้งใช่ไหมทีนี้เขาเก็บเอาไว้ ด้วยค่ะต้มใส่หม้อ
สิ้นเดือน โอ้โห โอ้โหคุณนี่ยังไงนะน้องใบตอง ดูแล้วก็เนาะ
สะท้อนใจตัวเองนะฉันลงทุนกับมันไปเยอะขนาดไหน
นี่แหละค่ะก็เป็นสภาพห้องพนักงานขับรถบริเวณชั้นหนึ่งภายในตึกพปร ที่สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
ก็เต็มไปด้วยสลากินแบ่งรัฐบาลของนายจำนงแก้วมณีเป็นพนักงานขับรถ
ก็เอามาติดจนเต็มห้องนี้นะคะห้องนี้ก็ขนาดสี่คูณหกเมตรล่ะค่ะ
ติดทั้งฝาผนังติดทั้งที่โต๊ะทำงาน นายชยกรระวนาวิกอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานขับรถเป็นเพื่อนสนิทของนายจำนงก็บอกว่า ครับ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
แต่ว่าก็เป็นของพักพวกเพื่อนฝูงนายจำนงที่หลังจากที่แบบซื้อแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่ถูกก็เอามาให้นายจำนงติดเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ใช้เวลาปีเดียวก็ติดเต็มห้องแบบนี้แหละค่ะคุณลองนับดูไหมคุณชนะ

ดิฉันอยากประเมินราคาด้วยจริง
กำลังจะบอกเลยว่าไม่ต้องไปนับให้เสียเวลาประเมินราคาเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่
เขาก็บอกว่าน่าจะหลายแสนบาทอยู่ค่ะ
ที่ติดเอาไว้ก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจผู้ที่คิดจะรวยเพราะตัวเลข
บอกว่าถ้าจะซื้อก็เอาแบบพอเพียง
อย่าเอาแค่เสี่ยงโชคอย่างงมงายเพราะว่ายังไงโอกาสถูกก็ไม่ได้มีมากนักนะคะ
บางคนเนี่ยเอาจริงเอาจังด้านนี้คิดจะรวยด้านนี้เลยนะคะ
ก็ทำให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อน
เพราะว่า แปดสิบ บาทซื้อบ่อยเดือนนึงเท่าไหร่
ถ้าสมมุติซื้อสองงวดก็ร้อยหกสิบ โอ้โห
ฉันว่าบางคนที่เขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อใบเดียว
ใช่ไงเขาซื้อเป็นชุด แล้วก็บางคนที่ผมรู้จักเนี่ยซื้อเป็นชุดด้วย
ใช่ โอ้โหเยอะมากเลยเวลาคนนั้นที่ผมรู้จักเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลหรอก
ซื้อทุกงวดแล้วก็งวดหนึ่งไม่ได้ซื้อน้อยนะครับ
เต็มไม้เต็มมือเนี่ยใกล้ๆผมนี่แหละแต่ผมไม่อยากบอกว่าเป็นใคร ก็คุณฝากซื้อ แล้วถามด้วยว่าถูกไหมก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณพี่แปะด้วยแล้วกันนะคะเผื่อได้บ้านอีกหลังหนึ่ง เหรอ โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ